พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเอกตลอดกาล
อย่างอาเอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ
ซึ่งก็มีคนที่รักไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับข้างเลยค่ะ

กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
นายสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดง
ที่มูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
โดยมีนักแสดงแล้วก็ประชาชนมาร่วมพิธีประมาณ ห้าพัน คนค่ะ

คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
นิมนต์พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์
หลังจากนั้นได้เชิญหีบศพออกจากวิหารหลวงปู่โต
แห่เวียนรอบเมนชั่วคราวสามรอบ
ก่อนจะนำขึ้นตั้งบนจิตกาธาน
ซึ่งทำเป็นรูปวัวตัวใหญ่นะคะ
สัญลักษณ์นักศัตริย์ปีฉลู
ซึ่งเป็นปีเกิดของคุณอาสรพงศ์
แล้วก็มีวัวบริวารอีกเก้าตัวโดยรอบค่ะ
ซึ่งประชาชนแฟนหนังแฟนละคร
ต่างพากันมาถ่ายรูปคู่กับภาพของอาเอกสรพงศ์
ที่นำมาตั้งเอาไว้บริเวณหน้าเมนชั่วคราวนะคะ
แล้วก็มีข้าราชการนักการเมือง

เช่นอากรุงศรีวิลัยคุณนายนาชีวานันท์
คุณฤทธิ์ลือชาคุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
รวมถึงคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์เป็นภรรยาของอาเอกนะคะ
คุณผู้ชมครับหลังจากพิธีพระราชทานเพลิงแล้วนะครับ
ก็เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์
จากนั้นก็จะมีพิธีเผาจริงในช่วงค่ำ
แล้วก็เช้าวันนี้ครับมีพิธีพระราชทานผ้าไตร
แล้วก็พัฒนาหารสามหาบในการเก็บอัฐิ

เก็บไว้ที่บ้านของคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์
และอีกส่วนจะเก็บไว้ที่มูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
และจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับอาเอกสรพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับ
และเมื่อวานนี้นะคะก็มีพิธีชาปนกิจศพของคุณอาปิยะตระกูลราช
ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกร่วมยุคกับอาเอกนะคะ
บรรยากาศการจัดงานอยู่ที่วัดจินดารามที่จังหวัดนครปฐมค่ะ

ทางครอบครัวก็ได้นำอัฐิไปลอยอังคาร
ที่วัดบางช้างใต้ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ